เวลาสมมุตินะครับว่ากกตเขาจะพิจารณาหรือศาล

ปปงเขามีเหมือนกับเป็นบันไดสามขั้น
เป็นบริษัทที่ทำกิจการด้านสื่อหรือไม่
คือต้องตีตรงนี้ให้ได้ก่อนยังทำอยู่หรือเปล่านะครับ
เพราะฉะนั้นการบอกทำอยู่หรือเปล่าก็ดูหลายอย่าง
เช่น หนึ่ง ยังประกอบกิจการอยู่หรือเปล่า
ยังมีการยังไม่ได้จดทะเบียนยกเลิกไปนะครับ
หรือยังมีการปันผลอยู่หรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงของความต่อเนื่องในการทำกิจกรรมนี้
มีอยู่แต่คำถามคือเขาทำเรื่องสื่อหรือเปล่า
ซึ่งก็เอารายงานการประชุมมาบอกทำ
แต่ไอ้เทปบอกไม่ทำคลิปบอกไม่ทำ
มันก็สบายใจเป็นนิดหนึ่งแล้วว่าไม่ได้ทำ
เพราะฉะนั้นถ้าตีความหมายว่าไม่ได้ทำเนี่ย

ก็ไม่ต้องไปสองสามต่อถูกไหมครับ
ก็คือไม่ต้องไปถามว่าถือหุ้นหรือไม่ถือหุ้น

บริษัทนี้ประกอบกิจการด้านสื่อหรือไม่
แต่เพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังนะครับว่า

คือคนชอบพูดประโยคนี้ไหนช่องไหนช่องไหน

แต่คำว่าสื่อเนี่ยมันอาจจะหมายถึงอีกหลายอย่างหรือเปล่า
สื่อโฆษณาสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะบริษัทโฆษณาประจำพันธ์ต่างๆ
ซึ่งอันนี้ต้องไปดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น

ขั้นที่สองที่เรียกว่าครอบครองหรือเปล่า
คือคนที่จะสมัครครอบครองไม่ได้ถือหุ้นไม่ได้
ก็มีประเด็นนะฮะเป็นผู้จัดการมรดกแปลว่าอะไร
การโอนให้กับทายาทในปลายเดือนพฤษภาคมแปลว่าอะไร
มันพ้นตัวหรือไม่มันคือการโอนหรือการสละมรดก
ซึ่งก็มีประเด็นปลีกย่อยซึ่งผมเองผมไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะ
แต่ว่าก็ฟังฟังเขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าจะโอนไม่ได้นะ
เพราะว่ามันถ้าโอนเท่ากับว่าวันสมัครเนี่ยยังอยู่ในมือแต่ต้องเป็นสละมรดก
ตอนนี้การสละมรดกเนี่ยก็เท่าที่ตามดูก็บอกว่า
มาตราหนึ่งหกหนึ่งสามบอกว่าจะสละบางส่วนไม่ได้ สละต้องสละทั้งหมด

จะกี่ร้อยหรือกี่พันล้านก็แล้วแต่เนี่ย
จะสละบางส่วนไม่ได้จะสละโดยมีเงื่อนไขไม่ได้
โดยมีเงื่อนไขเวลาต่างไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นอยู่ในกฎหมายแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของนักกฎหมาย
ต้องไปเถียงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผ่านหนึ่ง
ผ่านสองสมมุตินะ ก็ไปอันที่สามครับไปในขั้นที่สาม
ขั้นที่สามคือเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้เป็นยังไง
ซึ่งถ้าให้ผมช่วยเถียงนะผมจะเถียงว่า
ยังไงคุณพิธาก็ไม่ผิดเพราะไม่ได้ขัดเจตนารมณ์ของกฎหมาย
คืออาจจะหนึ่งเป็นสื่อสองก็คือถือสมมุตินะ
สมมุติถ้าผ่านไปสองขั้นนะ ขั้นสามขั้นเจตนารมณ์เนี่ย
ผมยืนยันว่าไม่ไม่ขัดแน่นอนเพราะอะไรฮะ
เพราะมาตราจะเป็น สี่สิบสอง วงเล็บสาม หรือจะเป็น เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ก็แล้วแต่เนี่ย
มันคือต้องการที่จะไม่ให้นักการเมืองใช้สื่อที่มีในมือ
เพื่อสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้ง
ซึ่งอันนี้นะอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยโอ้มันนิดเดียวนะฮะ
แล้วมันก็ไม่ได้เป็นกิจกรรมอะไรที่รู้สึกว่า ช่วงหาเสียงของพรรคก้าวไกล
โอ้โหใช้กลไกของตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดคะแนนนิยม
ถ้าทำจริงเนี่ยผิดแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะ
หัวคะแนนธรรมชาติต่างเข้าในการช่วย ไม่เกี่ยว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอถึงบันไดขั้นที่สาม
ถ้าเป็นผมผมก็บอกว่ามันไม่เกี่ยว
อะแม้ว่าอีกมุมหนึ่งคนที่เขามองว่าเกี่ยว
อาจจะมองว่าหุ้นเดียวก็อะไรก็มีอีกมุมหนึ่งตรงนั้นนะ
อันนั้นก็เกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมกลับมานะฮะ
เพราะว่าเท่ากับว่าไอ้การที่จะบอกว่า
ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใด
รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน

ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยต้องมีส่วนรับผิดชอบแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่าที่คนเขาถามกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ